หน่อยนะครับแล้วก็ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะไม่ทราบเหมือนกันว่าคนในข่าวคนในภาพนี้เขาเป็นหมอจริงหรือเปล่า
นะฮะขี่รถมาตลาดนี้คนที่ใส่หมวกกันน็อก อ๋อคนนี้ใช่ไหมคะ
เขาเดินไปหาแม่ค้าแม่ค้าผมเป็นหมอนะคือ
ผมมากดเงินผมทำเงินหล่นแต่ผมรีบมากไปทำธุระผมขอยืมเงินแม่ค้าหน่อยสิ
อย่างนั้นเลยเหรอคะคุณหมอแม่ค้าก็เอ้าฉันก็ไม่ได้รู้จักคุณมาก่อนแล้วคุณจะมาเอาเงินฉันก็งงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดเป็นภาพอันนี้คือวงจรปิดในตลาดก็จับภาพเอาไว้ได้นะเอามาให้ดูกัน

แม่คะก็ดีกว่ามืองงทั้งสงสารทั้งอะไรอ่ะให้เงินเข้าไปสองร้อยทิ้งเบอร์ไปปุ๊บสุดท้ายแล้วพอออกไปปุ๊บแม่คะลองกดโทรไปอ้าวโทรไม่ติดนะเขาอ๋อแป๊บนึงน่ะคือโทรศัพท์ผมแบตหมดเดี๋ยวผมจะไปชาร์จก่อนแต่เขาเอาเงินไปแล้วน่ะจังหวะนั้นคือแม่คะพยายามโทรเหมือนยิงเบอร์เข้าไปก่อนแต่โทรไม่ติ

น่าจะเป็นมิจฉาชีพแต่เรายังไม่ได้กล่าวอ้างว่าคุณเป็นมิจฉาชีพถ้ามันไม่เป็นตามนี้คุณผู้ชายในภาพที่อ้างว่าเป็นคุณหมอสมชายสามารถชี้แจงได้แต่เบื้องต้นเอาคลิปนี้มาให้เป็นอุทาหรณ์ระวังจะเจอแบบนี้แล้วกันนะครับ